คุณผู้ชมมาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันก่อนฮะ

รถกระบะคันหนึ่งโอ้โหบรรทุกผู้โดยสารมาเต็มเลยนะ
เป็นคนงานปรากฏว่าขับเส้นทางปกติ
แต่ว่ามีรถเก๋งคันหนึ่งขับออกจากปั๊ม
อาจจะไม่ได้ดูขวาคุณผู้ชมดูจังหวะนี้
รถเก๋งขับออกจากปั๊มสะกิดนิดเดียว
แต่ทำให้รถกระบะเทกระจาดหมดเลยคุณ
ผู้โดยสารด้านหลังรถกระบะห้าคนนะ
ข้างในอีกขออภัยด้านหลังเจ็ดคน
ข้างในแคปคนขับแล้วก็คนนั่งฝั่งผู้โดยสาร
อีกห้ารวมคันนี้มีผู้โดยสารทั้งหมดสิบสองคนคุณ
แล้วดูรถเก๋งออกจากปั๊มสะกิดหน้าเบา
แต่ว่ารถกระบะเทกระจาดหมดเลยได้รับบาดเจ็บเพียบเลยนะฮะ
กล้องวงจรปิดจับภาพอุบัติเหตุได้นะครับ
รถเก๋งสีแดงขับออกจากปั๊มจะเลี้ยวขวา
ชนกับรถกระบะที่บรรทุกคนงานก่อสร้างมานะฮะ

บ้านโนนสวรรค์ตำบลแวงอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด
ที่เกิดเหตุอย่างที่เห็นนะฮะเป็นถนนสี่เลนไม่มีเกาะกลาง
แล้วก็มีกล้องวงจรปิดอยู่สองมุมนะฮะ
รถกระบะทะเบียนกไก่ลิงหกหนึ่งสองขอนแก่นตะแคงข้าง
เทกระจาดมีผู้บาดเจ็บ เก้า คน อาการสาหัส สอง คน
ส่วนอีกเจ็ดคนมีแผลถลอกฟกช้ำตามร่างกาย
ใกล้กันพบรถเก๋งคันสีส้มแดงคันนี้
หมายเลขทะเบียนกไก่ขไข่
นะครับด้านหน้าก็พังเสียหายคนขับได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกัน

คนขับรถกระบะคือนายศักดิ์ศรีแหลมพุตา
ซึ่งปลอดภัยนะคุณไม่ได้รับบาดเจ็บกับ
บอกว่ากำลังขับรถกลับจากไซส์งานก่อสร้าง
ในตัวอำเภอกุชินาบรายจังหวัดกราศิลป์
เพื่อกลับบริษัทในอำเภอโพนทองครับ

เห็นแล้วนะว่ารถเก่งคู่กรณีขับออกจากปั๊มน้ำมัน

แล้วก็เลยมาชนรถกระบะของผมอย่างแรงฮะ
จนรถกระบะเสียหลักพลิกตะแคงข้าง
คนงานท้ายกระบะกระเด็นตกจากรถ
ตัวเขาเองเจ็บเล็กน้อยคือเจ็บที่แขนขวานะฮะ
ผู้โดยสารที่นั่งมาที่รถกระบะด้านหน้า

บอกว่ารถเก๋งมันไม่ชะลอเลย
ปกติตัวเองก็จะคอยเตือนคนขับตลอดนะ
ขับระวังขับระวังดูซ้ายดูขวาก็จะเตือนตลอด
แล้วเห็นแล้วฮะว่ารถเก๋งโอ้โหพุ่งพุ่งมาเลย
คุณป้าบอกโอ๊ยมาไม่ผ่อนเลยไม่ผ่อนเลย
คุณผู้ชมฟังเสียงคุณป้าแล้วกันนะฮะ เพิ่นออกมาบ่ผ่อนเลนบ่ บ่ผ่อนเลยแลนสลูสลูมาป้านังหน้าป้าเห็นเนาะ อันนี้แหงระวังอยู่แล้วเรื่องการขับรถบอกน้องทางหน้าเลย บอกว่าระวังเลยหามรถนะเวลาเขาสิออกมาจากใส่ต้องเบิ่งเบิ่งคักแล้วแต่คันนี้มันบ่พอ
เบื้องต้นนะฮะตำรวจสพโพทองเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็ต้องสอบปากคำทั้งสองฝ่ายเพิ่มเติมก่อนดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
แต่ก็กล้องวงจรปิดก็เห็นชัดเจนเหมือนกันนะฮะ